บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่สามบ้านบาดเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ
คือตอนเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วขนอุปกรณ์มาแล้วแล้วก็นำบัตรลงคะแนนมาด้วย
เราส่งนักข่าวของเราครับคุณสิริวัณรักษัตริย์ไปประจำอยู่ที่บ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย

ค่ะกรุงเทพมหานครก็เป็นหนึ่งในสิบหกจังหวัดนะคะที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งมีประกาศให้กับนับคะแนนใหม่ค่ะ
หลังจากที่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะผลการนับคะแนนปรากฏว่าคะแนนกับผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกันค่ะ
ในกรุงเทพมหานครมีทั้งหมดหกหน่วยเลือกตั้งนะคะแบ่งเป็นแบบแบ่งเขตสามหน่วยเลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีสามเขตหน่วยเลือกตั้งค่ะ
ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายวันนี้นะคะก็จะมีการนับคะแนนใหม่ของหน่วยเลือกตั้งที่สามแขวงบ้านบาทนะคะซึ่งเขตหน่วยนี้หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะปรากฏว่าคะแนนเขย่งทั้งหมดสามสิบเจ็ดคะแนนค่ะ
หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้นับคะแนนเลือกตั้งใหม่ในวันที่สิบในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งค่ะ
ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์แล้วก็ผลการนับคะแนนไม่ตรงกันค่ะซึ่งกรุงเทพมหานครก็มีการนับคะแนนสสแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อก็มีความไม่ตรงกันค่ะ
วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มาติดตามบรรยากาศการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่สามแขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะซึ่งจะมีการนับคะแนนกันที่สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะจะมีการนับกันในเวลาเก้านาฬิกานะคะซึ่งขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะนำเอา ป้ายของพรรคการเมือง แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะมาเตรียมความพร้อม
สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่สาม คะแนนและผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกันนะคะ
ทางหัวหน้าฝ่ายปกครองสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ก็ได้ให้ทีมให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พร้อมกับนำเอกสารการนับคะแนนเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมค่ะมาให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่สามมีคะแนนเขย่งทั้งหมดสามสิบเจ็ดคะแนนนะคะ
สาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องของการรับฟังแล้วก็การขีดคะแนนของเจ้าหน้าที่ในหน่วยนับคะแนนอาจจะมีการผิดพลาดกันค่ะ
วันนี้จึงจะต้องมาเปิดหีบเพื่อมานับคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยการนับคะแนนจะเริ่มในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ
หลายหน่วยเลือกตั้งวันนี้นะคะก็จะเริ่มที่จะมีการเปิดหีบคะแนนนะคะ
นับคะแนนกันในเวลาเก้านาฬิกานะคะ
ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความโปร่งใสค่ะ
ส่วนหนึ่งอาจจะไม่มีผลต่อการเพิ่มจำนวนของสสนะคะ
ซึ่งมาติดตามดูนะคะว่าการนับคะแนนในวันนี้หลายๆจังหวัดนะคะ
ผลคะแนนที่ออกมาจะคลาดเคลื่อนหรือว่าจะมีการส่งผลต่อคะแนนแต่ละพรรคการเมืองยังไงค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะที่สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ
ศิวรักษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ

คุณผู้ชมสามารถจะไปรายงานได้นะเกิดใครไปติดตามไปสังเกตการณ์
อันนี้จะมีเป็นอาสาหลายคนเขาไปช่วยติดตามกันนะฮะ ค่ะ